ส่วนวอเล็กบอลนะครับก็เดินทางถึงที่ฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบ
ร้อยนะครับเพื่อที่จะเตรียมแข่งขันสนามที่สองของศึกวอเล็กบอล
แรกเนี่ยก็ต่อยอดไม่ใช่เพียงแค่จะแข่งขันสนามสอง
วอเล็กบอลหญิงเนี่ยนะครับเดินทางถึงที่มันนิลาของฟิลิปปินส์อย่างปลอดภัยนะครับ
แฟนเพจของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลระบุนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้
นักตบลูกยางสาวไทยต้องรอเปลี่ยนเครื่องที่กรุงโดฮาประเทศกาต้านานถึงเก้าชั่วโมง
ซึ่งทีมโค้ชกำชับทุกคนนะครับเรื่องการพักผ่อนต้องพักให้เต็มที่
หลังจากเช็คสภาพร่างกายแล้วมีอาการอ่อนล้าจากการเดินทางแล้วก็จะต้องลงฝึกซ้อมต่อทันที
นายสมพรใช้บางอย่างครับนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็เปิดเผยว่า
ก็ถอดเอาทัศดาวนึกแจ้งที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ทิชายาบุญเลิศมือเซต
แล้วก็จะเอาทางวัชริยานวลแจ่มนะครับตำแหน่งบอลเร็วจากสุพรีมชลบุรี
ส่วนทัศน์ดาวที่บาดเจ็บในเกมแพ้เบลเยี่ยมเมื่อวานถึงไทยก็เข้ารับการรักษาทันที
ทำให้ปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วก็วิลาวันอภิญญาพงศ์เข้าเยี่ยม
แล้วก็มาพร้อมชาเขียวที่เขียนข้อความว่าหายไม่ไหวนะทัศน์ดาวเดี๋ยวพี่พาไปทำบุญ
รักนะจุ๊บนะครับก็เป็นภาพที่เห็นก็คือ
รุ่นพี่ที่เลิกไปแล้วนะครับก็ยังห่วงรุ่นน้องนะครับ
แล้วก็กอดกันคุยกันนะครับ
ส่วนวอเล็กบอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบสี่ครับ
ก็แข่งที่นครปฐมกลุ่มเอวันที่สองครับ
ไทยที่แม้ความสูงจะเป็นรองทีมชาติออสเตรเลีย
แต่ชนะไปได้ขาดลอยเลยครับสามเซตรวด
นัดต่อไปเจอกับทางอีรานนะครับ
วันนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที